แก๊งพิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองสะดวกแบบนี้นะคะ
ในการหาเวลาว่างนะคะหรือว่า
หลังจบรายการแล้วค่ะก็มานั่งทำเฟสชิลกันนะคะ
เพื่อส่งต่อให้บุคลากรทางการแพทย์นั่นเองนะคะ
น่ารักจริงนะคะสาวแก๊งนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็แต่ละคนนะก็ตั้งใจทำกันอย่างสุดฝีมือเลย
แถมยังห่ออุปกรณ์กลับไปทำต่อที่บ้านด้วยนะคะ
แม่แอฟทักษะออนค่ะก็มีลูกมือคนเก่งค่ะ
อย่างน้องปีใหม่นี่แหละคอยช่วยในขั้นตอนตกแต่งให้สวยงามค่ะ
แถมยังฝากความห่วงใยนะคะให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนเลยค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของปีใหม่
เอาอุปกรณ์มาแล้วเราก็มาทำกันต่อ
ไหนปีใหม่ช่วยแม่ตรงไหนคะ ค่ะ ปีใหม่ช่วยแม่ขั้นตอนไหนคะ? ทำให้ดูไหมคะ
ขั้นตอนสวยงามตกแต่งเนี่ย
ถ้าเกินตรงไหนหนูก็จะติดออกหนูก็จะตัดออกมานะคะ
น่าเอ็นดูจริงนะคะน้องปีใหม่เนาะ
ซึ่งพอบันเทิงไทยรัฐค่ะเจอแม่แอฟนะคะ
ซึ่งอาตุ๋ยเนี่ยถืออุปกรณ์ทำเฟสชิลเนี่ยโอ้โหพลุงพลังเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยขอถามสักหน่อยค่ะว่าตอนนี้บริจาคไปที่ไหนอย่างไรบ้างแล้วคะ
ขอพักก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็จะกลับมาเจอกันอีกที
ในวันที่ สิบหก เมษายนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบ

เจอกันได้หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่แหละค่ะ

รู้ว่าเป็นดาราดังเนี่ยเวลาว่างก็ไม่ค่อยมี
แต่ว่าเจียดเวลาตั้งใจทำสิ่งนี้ให้กับคุณหมอและพยาบาลทุกคนนะคะ